คุณผู้ชมคะก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะสำหรับงานศพของนายสมภารสุรรณกุลหรือว่าเสียเต้ย
อดีตสามีของเจ๊อ๋อที่ถูกลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทนะคะก็มีการทำพิธีฌาปนกิจเก็บอัฐิ
อะไรกันไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เนี่ยญาติญาตินำกระดูกไปบรรจุใส่ธาตุไว้ที่โขงประตู
ตามคำสั่งเสียของเสียเต้ยแต่ที่แน่เขาบอกว่าหลานสาวเสียเต้ยอะ
เขาบอกเขาเห็นเสียเต้ยเห็นเสียเต้ยยิ้มลงมาให้เธอจากบนฟ้า
แล้วให้โชคด้วย อ่าวันนี้ญาติญาติเสียเต้ยหรือว่านายสมพันธ์สุรันกุลนะคะ ครับ
ไป นำเท่ากระดูกบรรจุใส่ธาตุขนาดเล็ก ไปตั้งไว้ในประตูโขง
หน้าวัดเทพสถิตนิมิตมงคลหรือว่าวัดป่าคำบรในอำเภอหนองแสง
จังหวัดอุดรธานีตามความประสงค์ของเสียเต้ยที่สั่งเสียเอาไว้ก่อนเสียชีวิต
คือเสียเต้ยเนี่ย ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตกระทันหันนะคะ
มีพิธีชาปนกิจไปเมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทีนี้พอตั้งธาตุบรรจุกระดูกเสียเต้ยเสร็จญาติญาติก็กลับไปช่วยเก็บเต็นท์
โต๊ะเก้าอี้ถ้วยจานส่งคืนให้กับวัดและคณะกรรมการหมู่บ้าน
กวัดทำความสะอาดบ้านแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านพักผ่อน
เพราะก็เหนื่อยล้ากับงานศพกันมาหลายวันค่ะ ทีมข่าวเราได้คุยกับพี่สาวของเสียเต้ยนะคะ
นางระยองคลื่นแก้วเธอบอกว่า สิ่งที่ครอบครัวและญาติญาติช่วยกันจัดงานศพของเสียเต้ยเนี่ย
ก็คือทำให้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ด้วย
เชื่อว่าเสียเต้ยรับรู้ได้ค่ะที่เชื่อแบบนี้เพราะมันมีเหตุการณ์ค่ะคุณภาคภูมิ
ยังไงฮะ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนช่วงเช้าก่อนจะเคลื่อนย้ายร่างเสียเต้ยไปชาปนกิจที่วัดเนี่ย
จังหวะที่พระสงฆ์กำลังเทศอยู่อยู่อยู่ไฟฟ้าในบ้านดับหมดเลยค่ะ
เครื่องเสียงที่ตั้งอยู่หน้าบ้านที่ต่อไฟมาจากในบ้านก็เลยดับไปด้วยและไฟฟ้าในวัดก็ดับไปด้วย
ดับไปหนึ่งนาที ทุกคนก็มองหน้ากันเลยแล้วก็บอกว่าสงสัยเต้ยนั่นแหละ ครับ
เต้ยคงมาบอกขอบคุณ อีกจอภาพหนึ่งคือภาพของเสียเต้ยนะฮะ
ตอนที่ทีมข่าวเราเคยไปสัมภาษณ์กรณีที่ตอนนั้นยังอยู่กับเจ๊อ๋อนะที่ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านอะแล้วก็มีปัญหากัน
เลิกรากันก่อนจะแบ่งทรัพย์สินสมบัติกันซึ่งเจ๊อ๋อบอกว่าก็แบ่งให้เสียเต้ยมาสามสิบล้าน

แต่ญาติญาติหรือว่าเพื่อนบอกว่าเสียเต้ยความจริงเขาก็มีฐานะของเขาอยู่แล้วล่ะ
ใช่ก็เนี่ยแหละค่ะก็หลังจากที่เสียชีวิตไปพี่สาวเขาก็เลยบอกว่า
ดับทั้งบ้านและที่วัดด้วยหนึ่งนาที

ลองฟังพี่เขาเล่า ค่ะ มันมี ห่วงวะที่ว่า
ทีนี้หลานเสียเต้ยนะคะนายองค์อาจสุรรณกุลเขาเล่าให้ฟังด้วยบอกว่า
เมื่อวานตอนระหว่างเก็บเท่ากระดูกเสียเต้ยเนี่ย
น้องคิมลูกสาวของเขาก็คือมีศักดิ์เป็นหลานแล้วก็เสียเต้ยมีศักดิ์เป็นปู่อะเนาะ

อ่าอยู่อยู่อะน้องคิมชี้ขึ้นไปบนฟ้าน้องอายุห้าขวบนะ
แล้วบอกปูเต้ยอยู่บนฟ้ายิ้มให้หนู แล้วก็วาดภาพปลาวานบนท้องฟ้าด้วย

เต้ยบอกจะให้เงินหนูไปซื้อขนม

บอกแบบนี้เลยลูกสาวลูกสาวของหลานเสียเต้ยบอก
บอกให้ไปซื้อเลขสี่เจ็ดตามที่เด็กบอก

ซึ่งน้องคิมเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหลานสาวที่เสียเต้ยรักมาก

เพราะเลี้ยงมาคู่กันกับน้องนิเวียวัยห้าขวบลูกสาวบุญธรรมของเสียเต้ย
ที่บอกว่าเสียเต้ยเขามีลูกสาวบุญธรรมคนนึงที่รักมากเลยอะ
คือเด็กหญิงวัยห้าขวบคนนี้เนี่ยคือ ลูกของลูกสาวของเจ๊อ๋อ นะฮะ
เจ๊อ๋อเนี่ยเขามีลูกสาวคนหนึ่งกับสามีเก่า
แล้วลูกสาวคนนี้เขามีลูกนี่แหละก็คือน้องนิวเวียวัยห้าขวบ
ใช่เป็นลูกบุญธรรมที่เสียเต้ยก็รักมากแล้วก็เลี้ยงมาคู่กันกับน้องคิมคนนี้
ระหว่างนี้เขาก็เลยรับน้องนิวเวียเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมเอาไว้
แล้วจดทะเบียนรับรองถูกต้องเจ๊อ๋อบอกนะฮะ
นี่ฮะ

ว่าตอนนี้ตอนไปเก็บกระดูกคุณเต้ครับ
ปู่เต้ยอยู่เทิงฟ้า ปู่เต้ยเขียนรูปปลาวาฬให้แล้วก็ใส่เลขไปนำ บอกว่ามาเอาเงินไปซื้อขนมไปครับ เลขที่ว่าเลขหยัง สี่เจ็ดมั้งครับได้ยินว่าสี่เจ็ด

พี่ชายของเสียเต้ยบอกว่า
ญาติพี่น้องเนี่ยตกลงกันนะครับว่า

ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลนะฮะ
คือเสียเต้ยเขาก็มีบ้านอยู่หลายหลังอยู่เหมือนกันนะครับ
คือจะไม่ให้เหมือนกับเป็นบ้านร้าง
แม้ว่าน้องชายคือเสียเต้ยจะไม่อยู่แล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะหาโอกาสในการทำบุญให้กับเสียเต้ยนะครับ

เงินสดที่ฝากเอาไว้ในบัญชีธนาคาร
อยู่สองบัญชีมีบ้านมีที่ดินมีรถยนต์นะครับ
ตรงนี้นะครับพี่ชายของเสียเต้ย
บอกมาตั้งแต่วันแรกที่เสียเต้ยเสียชีวิตแล้วว่า
เต้ยเนี่ยเขาสั่งเสียไว้กับพี่ชาย
แต่พินัยกรรมจะมีหรือไม่อย่างไร

ต้องไปเปิดดูจากตู้เซฟที่เสียเต้ยเนี่ย
ฝากไว้ที่แบงค์นะฮะ พี่ชายของเสียเต้ยบอกว่า
เดี๋ยวให้พี่น้องทุกคนเนี่ยหายเหนื่อยจากการจัดงานศพของเสียเต้ยก่อน
เดี๋ยวจะนัดพี่น้องมาพูดคุยกันนะครับ
ตามขั้นตอนเนี่ยพี่ชายเสียเต้ยบอกว่า
ไปตรวจสอบสอบถามแล้วนะ
การจะเปิดเซฟเปิดพินัยกรรมอะไรพวกนี้เนี่ย
ญาติพี่น้องหรือว่าทายาทเนี่ย
ต้องไปร้องต่อสารแพ่งให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อน
เมื่อมีคำสั่งสารแต่งตั้งใครแล้วก็ให้ผู้จัดการมรดก
นำคำสั่งสารนำเอกสารการเสียชีวิตของเจ้าของ
ทรัพย์สมบัติต่างไปติดต่อธนาคารเพื่อขอเปิดตู้เซฟ

ซึ่งทางเจ๊อ๋ออดีตภรรยาของเสียเต้ยเนี่ย
ก็เคยให้สัมภาษณ์วันที่มาร่วมพิธีชาปนกิจศพ
บอกว่าอ๋อทางฝั่งเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อไม่ได้สนใจ
แม้ว่าถ้าจะนับตามหลักของทายาทแล้ว
เต้ยก็มีทายาททางฝั่งของเจ๊อ๋อก็คือ

รับหลานมาเป็นลูกสาวบุญธรรมเอาไว้

ส่วนทางฝั่งเสียเต้ยเนี่ยพ่อกับแม่เขาเสียชีวิตแล้ว

เต้ยเปิดมาพินัยกรรมจะเขียนให้ใครก็ไม่เป็นไรนะครับ

เจ๊อ๋อนางวันนาลีปัญญาสัย

วัยสี่สิบหกปีนะฮะเสียเต้ยอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ

ก็เลยไม่ได้คุยกันนะฮะแต่นี่เป็นภาพเมื่อวาน

เจ๊อ๋อก็นั่งตรวจลอตเตอรี่อยู่ ค่ะ
ของงวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา

แผ่นใบตรวจไปตรวจมาถูกฮะ

ดูในถุงเนี่ยเออแล้วเมื่อวานที่ตรวจไปตรวจมาเนี่ย
ถูกเลขท้ายสองตัวสิบห้าใบ
กับเลขท้ายสามตัวอีกสิบห้าใบ

เจ๊อ๋อเหมาทั้งแผงเลยเหรอเวลาซื้ออะ เนี่ยเจ๊อ๋อดีใจ

แล้วดูโต๊ะม้าหินอ่อนหลังบ้าน

แกก็บอกเอาไว้เลี้ยงญาติพี่น้องมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรบ่อยเนี่ยฮะนี่ แม่เจ๊อ๋อว่างๆคุยกันอีกสักรอบนะอยากถามเหลือเกิน เจ๊อ๋อแกเอาดีทางด้านนี้เหมือนกันนะ มีหลักอะไรในการซื้อลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ เจ๊อ๋อถูกบ่อยมาก เออมันยังไงเหมือนกันนะ
นะถูกบ่อยมากนั่นน่ะสิเออมันมันคงมีหลักอะไรแหละมั้ง เอารางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านยังถูกมาแล้ว
ใช่ไหมนั่นถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลเลขสองตัวเลขท้ายสองตัวร่วม